คุณผู้ชมครับในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้แน่นอน
ซึ่งแน่นอนว่ากองทุนเหล่านี้จะให้ผลตอบแทนมากกว่าอย่างแน่นอน

วันนี้ผมมีคำแนะนำเพราะว่าผมไปสัมภาษณ์ทางด้านของ
ประธานกรรมการบริหารบรจกสิกรไทยมาฝาก

คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งการลงทุนที่มีการพูดถึงกันมาก

มีกองทุนออกมาหลากหลายมากมายครับ

กับบลจไหน วันนี้ครับเรามีคำแนะนำ

คุณผู้ชมครับและวันนี้ผมได้รับเกียรติ

ทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดครับ

ของการลงทุนของนักลงทุนครับวันนี้
บลจกสิกรไทยมีคำแนะนำกับกองทุนมาฝาก
คุณผู้ชมอย่างไรบ้างครับ กองแรกที่อยากจะแนะนำนะครับ
มีผลการดำเนินงานย้อนหลังนะครับช่วง หนึ่ง ปีและ สาม ปี

เพราะว่าหนึ่งปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ย

เราต้องเรียกว่าเป็นกองที่เน้นเฉพาะเจาะจง ครับ

สามารถที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ
จากมุมมองของผู้จัดการกองทุนนะครับเลือกมาแค่ ยี่สิบ ตัวนะครับ
เราดูทั้งคุณภาพ เราดูทั้งผลประกอบการย้อนหลัง
และดูความสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจ นะครับครับ

ก็ทำให้เราในบรรดาจาก ห้าสิบสอง กองทุนที่มี
กองทุนนี้ได้ผลตอบแทนอันดับหนึ่งในปีที่ผ่านมานะครับ ครับ
อีกหนึ่งกองทุนค่อนข้างจะกระแสแรงเหมือนกัน
คือเอ่อมูลค่าอ่าทางมูลค่าตลาดเนี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับก็ถึงเรียกว่า Mid Small Cap นะครับโดยปกติถ้าเป็นครับ
จะมีความ มีการเติบโตที่สูง จากจำนวนหุ้นที่มีทั้งตลาดเนี่ยประมาณ ห้าร้อย ตัว ครับ
เราเลือกเฉพาะหุ้นที่มีความโดดเด่นขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็สร้างมาเป็นการลงทุนนะครับ
ซึ่งในผลตอบแทนที่ผ่านมาก็อย่างที่ได้เรียนไปก็คือได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ
กลุ่มนี้เนี่ยในระยะยาวเนี่ยน่าจะมีความโดดเด่นนะครับโอกาสเติบโตสูงกว่าบริษัทขนาดใหญ่โดยทั่วๆไป นะครับจากประวัติการดำเนินงาน ที่ผ่านมาครับครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดผู้ชมฟังแล้วสนใจจะเริ่มลงทุนครับเริ่มต้นขั้นต่ำต้องลงทุนเท่าไหร่

ครับผมลงทุนขั้นต่ำเนี่ยนะครับไม่เยอะเลยครับแค่ห้าร้อยบาทก็ลงทุนได้แล้วครับ
แล้วก็สามารถติดต่อได้กับธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานะครับ
ถ้ารู้สึกไม่สะดวกนะครับแล้วก็เป็นลูกค้าเดิมของทางธนาคารกสิกรไทยอยู่แล้ว
หรือว่านักลงทุนสามารถเดินมาที่ธนาคารได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ทุกสาขาเลยครับ ยินดีให้บริการครับ ครับ
ของบลจกสิกรไทย ถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง
ของบลจกสิกรไทยครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณวศิน วานิชวรนันท์นะครับเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน
สิกรไทยจำกัดครับขอบพระคุณครับ